ความรักความสามัคคีของชาวชุมชนกันต่อ

ใช่ค่ะแย้ก็ว่ายากแล้วนะไปจับลูกหมูป่าดีกว่า
อันนี้แบบว่าเขาวิ่งเร็วมาก

ถามว่าที่รุมกันอยู่เนี่ยจับได้ไหม
หายไป หายไปเลยนะ เราจะทำ อะไร เราจะ

ชาวบ้านในตำบลรามอำเภอเมืองสุรินทร์นะฮะ
ก็ได้ร่วมกิจกรรมในการที่จะวิ่งไล่จับลูกหมูป่ากันอย่างสนุกสนาน
ภายในงานแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดรามครับ
ครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่โรงเรียนบ้านราม
ก็เมื่อวานนี้จับแย้ เออวันนี้ปล่อยหมูป่าให้ จับนี่โอ้โห เมื่อวานจับแย้ไป จับหมู
คุณพี่นี่ตะคุบไม่ทันต้องไปรุมตรงมุมนั้น
ชอบตรงช็อตที่คนเงยหน้าขึ้นมาแล้วคือไม่มีอะไรอยู่ใต้นั้น

เขาบอกลูกหมูป่าหกตัวเนี่ยโอ้โหมาฉโลมด้วยน้ำมันพืชอีกนะคุณ
ยากเข้าไปใหญ่ให้ลื่นจับยากมากยิ่งขึ้นนะครับ

เปิดโอกาสให้ชาวบ้านทุกเพศทุกวัยได้ร่วมเล่นเกมกัน
ก่อนจะเล่นทุกคนต้องยืนหันหลังอยู่รอบสนามฟุตบอล

และพอปล่อยหมูปุ๊บนะฮะก็ให้วิ่งไล่จับหมูป่า
วิ่งได้เลยทั่วสนามจะจับตรงไหนก็ได้นะครับ
บรรยากาศก็อย่างที่เห็นนะครับเต็มไปด้วยรอยยิ้ม
คนได้ก็ชื่นใจโอ้โหนี่ไงราดน้ำมันที่ตัวหมูป่าก่อน

จะได้ลื่นกันหน่อยนะครับ
นี่คุณพี่บอกโอ้เกือบจับไม่อยู่แล้วนะฮะ
หลายคนเนี่ยระเนรนาศเลยนะหมายถึงคนนะนะ

แล้วก็กว่าจะได้ลูกหมูก็เล่นเอาหอบกันเยอะเลยนะครับ
ก็ใครได้ลูกหมูป่านี้ก็เอาไปเป็นรางวัลเลยนะครับ

ฟุตบอลเยาวชนชายเยาวชนหญิง
ฟุตบอลผู้สูงอายุชายวอเล็กบอลหญิง
แล้วก็เซปักตระก้อชายแล้วก็มวยด้วยนะครับ
สำหรับงานนี้จัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนตำบลราม
ระหว่างพื้นที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมถึง เจ็ด เมษายนเลยโอ้ต่อเนื่องยาวนานนะครับ ค่ะ
มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนส่งเสริมให้เยาวชนและประชาชนในหมู่บ้านเนี่ย
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์จากการเล่นกีฬา
รู้จักทำงานเป็นทีมรู้รักสามัคคีในหมู่เยาวชน
แล้วก็ประชาชนทุกหมู่บ้านในเขตตำบลราม
ก็ได้รักและสามัคคีกันอีกด้วยครับ
ชอบกันนะคะช่วงที่มีงานแบบนี้ในชุมชน